คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เด็กที่นำไปฝากเลี้ยงถูกพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
ล่าสุดพนักงานร้านสะดวกซื้อมีการนำลูกของตัวเองซึ่งอายุเพียง สิบเอ็ด เดือน
ฝากให้คนข้างบ้านเลี้ยงดูสุดท้ายถูกทำร้ายร่างกายครับ
ล่าสุดมีการไปขอความช่วยเหลือ
ตามจากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
รอยเขียวพวกนี้คือก็มีมาเรื่อยค่ะ
บางครั้งก็หลังหูบ้างแล้วก็มีที่ที่ตาห้อเลือดหน่อยหนึ่ง
ให้แฟนไปถามเขาเขาบอกว่าพาน้องไปเดินเล่น

แต่หลังหูหนูถามเขาเขาบอกเขาไม่รู้
แล้วพอวันที่มาโรงพยาบาลที่ว่าวันที่สิบ
พอพี่สาวก็เลยไปถามแฟนเขา

แต่ตามหัวพวกนี้เขาบอกว่าน้องเดินแล้วน้องล้ม
ซึ่งตอนแรกน้องเดินได้แล้ว
แล้วพอไปอยู่กับเขากลายเป็นเด็กไม่เดินเลย
นางสาวสวรสแสงสว่างมารดาของน้องโชกุล
บอกเล่าถึงเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับลูกชายวัยสิบเอ็ดเดือน
ที่บาดเจ็บหลังจากนำไปฝากให้เพื่อนบ้านเลี้ยง
นางสาวสวรสบอกว่าเขาและสามีต้องทำงาน

จึงตัดสินใจนำน้องโชกุลไปฝากเพื่อนบ้านที่รู้จักกันเลี้ยง
แบบเช้าไปส่งตอนเย็นรับกลับ
ช่วง สองถึงสาม เดือนแรกน้องโชกุลก็ยังปกติดี
จนกระทั่งถึงวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา
สังเกตเห็นความผิดปกติที่น้องโชกุลมีรอยฟกช้ำ
แต่คิดว่าเป็นเพราะความสุขสนของเด็ก
จนกระทั่งนำน้องโชกุลกลับมาบ้านพัก
ก็เกิดอาการหมดสติจึงรีบมาพบแพทย์
ก่อนจะมาทราบภายหลังว่าลูกชายของเธอ
ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวทางครอบครัวได้แจ้งความไว้
ที่สถานีตำรวจภูทรบางศรีเมือง จังหวัดนนทบุรี
แต่กลัวคดีจะไม่มีความคืบหน้า
ร้องขอความเป็นธรรมจากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ซึ่งนางปวีนาหงษกุล ประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีกล่าวว่า
ทางมูลนิธิยินดีจะช่วยเหลือครอบครัวของน้องโชกุล
พร้อมจะให้ความเป็นธรรมทางด้านคดีแก่ผู้เสียหาย
พร้อมอยากฝากเรื่องดังกล่าวให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับครอบครัวอื่น
หากจะหาพี่เลี้ยงให้ลูกต้องเลือกผู้มีประสบการณ์ในการดูแลเด็ก
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีก
เมื่อกี้คุณหมอก็บอกว่าเด็กอาจจะไม่รอดนะคะ
ที่ที่ มีประสบการณ์นะคะมิฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะมีปัญหา
แล้วเราก็เสียดายนะคะคำว่าเสียดายนี่ก็คือ
ลูกเขาเขาก็ยังพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องฝากช่วยกัน
พ่อแม่ต้องให้ความใกล้ชิดลูก
เหตุการณ์ในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในบ้านเราเป็นครั้งแรก
เพราะก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้อยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งคดีนี้ล่าสุดตำรวจภูทรบางศรีเมือง
เตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และเรียกตัวพี่เลี้ยงที่ก่อเหตุมาสอบปากคำ
ซึ่งหากพบว่ากระทำผิดจริงก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน